สมการการเมืองตอนนี้ทุกคนก็มองไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปสมัยก้าวไกลเป็นแก่นำตั้งรัฐบาลเนี่ย
และการจัดตั้งรัฐบาลมาอยู่ในมือของเพื่อไทย

รวมแล้วน่าจะได้ สามร้อยสิบห้า เสียง

แต่ใน สามร้อยสิบห้า เสียงนี้คือไม่ได้มีก้าวไกลอยู่นะครับ
เพราะว่าก็เป็นไปตามที่เขามีการประกาศและออกแถลงการ
ว่า สามร้อยสิบห้า เสียงที่มีอยู่ในตอนนี้
คาดว่าก็น่าจะมีพรรคของสองลุงมารวมอยู่ด้วย
ก็คือพรรคพลังประชารัฐลุงป้อม รวมไทยสร้างชาติ
ของพลเอกประยุทธ์ซึ่งตอนนี้ท่านประกาศวางมือไปแล้วนะฮะ ค่ะ
มาดูกันหน่อยครับในไส้ในแล้วก็ตัวเลขรายละเอียดครับ
เสียงเนี่ยเพื่อไทยมี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
จับกับภูมิใจไทยมีการแถลงกันไปเมื่อ เจ็ด สิงหาคมนะครับ
มี เจ็ดสิบเอ็ด ที่นั่งสส หลังจากนั้นครับ
วันที่ เก้า สิงหาคมก็มีอีก หก พรรคที่มีการแถลงร่วมกันนะครับ
ก็เป็นพรรคที่มีจำนวนที่นั่งสสเนี่ยในหลักหน่วยนะครับ
มีประชาชาติ เก้า เสียง เพื่อไทยรวมพลัง สอง เสียง
ชาติพัฒนากล้าสองเสียงเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่
ท้องที่ไทยอีกพรรคละหนึ่งเสียง จากนั้นครับ
ชาติไทยพัฒนาก็มีการแถลงว่ามีสิบเสียงที่จะมาผนวกรวมกัน
ตรงนี้ก็ได้สองร้อยสามสิบแปดแล้วอ้าวแล้วสองสามเก้ามายังไงล่ะ
มีอีกหนึ่งพรรคที่น่าจะมาเติมให้คือประชาธิปไตยใหม่
อันนี้ก็มีการคิดประเมินกันไว้นะครับก็มาทีหลัง
ขณะที่พลังประชารัฐมีสสสี่สิบที่นั่ง
คุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพลังประชารัฐก็เปิดเผยก่อนหน้านี้แล้ว
ให้สัมภาษณ์บอกว่าคุยกับสสแล้วจะยกมือโหวตนายก
คนดิเดตจากเพื่อไทยให้ ในจำนวนนี้ก็รวมลุงป้อมแล้วด้วยนะ
คือพลเอกประวิตรวงสุวรรณทำให้ตัวเลขขยับขึ้นมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียง
แล้วต่อมามีกระแสข่าวใช้ว่ากระแสข่าวก่อนนะครับ
ว่ารวมไทยสร้างชาติน่าจะมายกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยด้วย
อีก สามสิบหก เสียงก็คือมาทั้งพรรค แต่ว่าทางรวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่า
ทางเพื่อไทยยังไม่ได้มีการติดต่อมาเพิ่มเติมเลย
หลังจากที่เคยไปพูดคุยในบรรยากาศเมื่อตอนนู้นเลยนะครับ
ที่ทยอยเชิญแต่ละพรรคไปหารือกันที่ทำการพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ดังนั้นถ้าบวกเพิ่มอีก สามสิบหก เสียง น่าจะทำให้มีเสียงรวมแล้วเนี่ยสามร้อยสิบห้า เสียง
เสียงมากเกินกึ่งหนึ่งแล้วครับสำหรับสสในการที่จะตั้งรัฐบาล
แต่ว่าถ้าจะฝ่าด่านเพื่อจะโหวตนายกเนี่ยต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา คือทั้งสสและสวบวกรวมกันนะครับ
ต้องให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง ดังนั้นก็คือต้องมีเสียงมาเติมอีก ห้าสิบเก้า เสียง
ไปหาจากไหนล่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นจากบรรดาสวนะครับสวทั้งหลาย
โคต้ารัฐมนตรีของแต่ละพรรคล่ะครับมีการพูดถึงแล้วก็คาดการณ์กันต่อแล้วนะครับ
ตอนนี้ โควต้าแต่ละพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลนั้นยังไม่ได้มีการหารือว่าแต่ละพรรค
จะได้คนละกี่เก้าอี้ต้องเอาตัวเลขพักร่วมรัฐบาลทั้งหมดมาคำนวณ
คือตอนนี้เขาบอกว่าขอสเต็ปแรกก่อนนะเพื่อไทยบอกคือฝ่าด่านโหวตนายกให้ได้ก่อน
โหวตนายกเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ใครกลุ่มไหนพรรคไหนหรือฝ่ายไหนจะยกมือโหวตนายกแคนดิเดตจากเพื่อไทยให้
ก็จะขอบคุณมาก และหลังจากนั้นคงค่อยมาคุยในรายละเอียดกันนะครับ
ว่าจะมาร่วมรัฐบาลด้วยหรือเปล่าบางพรรคเขาชัดเจนแล้วว่าร่วม
แต่บางพรรคยังไม่ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการ
คิดคำนวณคร่าวๆถ้าเอาตัวเลขพรรคร่วมรัฐบาลมาคำนวณเนี่ย
จะนำตัวเลข สามหนึ่งห้า เป็นตัวตั้ง หารเก้าอี้รัฐมนตรีมี สามสิบห้า ตำแหน่ง
เฉลี่ยแล้วประมาณสักตีกลมๆเป็นตัวเลขคือ เก้า ที่นั่งต่อ หนึ่ง เก้าอี้รัฐมนตรี
ดังนั้น เก้า สสต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีก็จะไปแจกแจงได้ครับว่าแต่ละพรรคนั้นน่าจะได้สักเท่าไหร่
จริงมีการประเมินและรายงานข่าวกันลงรายละเอียดถึงเก้าอี้กระทรวงต่างแล้วด้วยนะครับ
แต่ยังไม่ได้มีการ confirm หากรายงานข่าวดังกล่าวตรงตามนี้ก็เท่ากับว่าพรรคของพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ที่มากันครบเนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวเลขนั้นไม่น่าจะหนีห่างไปจาก สามร้อยสิบห้า เสียง รอติดตาม
ย้ำนะครับว่าอันนี้คือข้อมูลที่มีการประเมินและคาดการณ์กัน
สสวิโรจน์ลักขณาอดิศรครับจากก้าวไกลโพสต์ เฟซบุ๊ก ล่าสุดวันนี้ สิบสอง สิงหาบอกว่าที่เงียบๆ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้แค่อยากดูว่าจะมีสำนึกไหมที่เฉยๆไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรแค่อยากดูสันดานสุดที่ตรงไหนเท่านั้นเอง อืม
โพสต์ข้อความค่อนข้างแรงครับแหมแล้วมาเป็นคำคล้องจองทีเดียวนะฮะ ในช่วงท้ายของโพสต์โพสต์ค่อนข้างจะยาวนะครับ
บอกว่าอย่างน้อยๆการเมืองไทยก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่ประชาชนได้เข้ามาอยู่ในสมการจริงๆเสียทีประชาชนผู้เป็นเจ้าของ
เดี๋ยวลองดูนะฮะในช่วงท้ายของข้อความนะอะภาพไปต่อได้เลยหรือภาพเต็มๆก็ได้ครับในประโยคสุดท้าย
ประชาชนผู้เป็นเจ้าของพรรคทุกท่านครับ พวกเรามาร่วมกันเดินหน้าสู่การเปลี่ยนแปลง และสร้างพรรคของพวกเราไปในทิศทางที่พวกเราอยากให้เป็นร่วมกันนะครับ
การเมืองนับจากนี้คุณวิโรจน์โพสต์บอกว่าจะเป็นการสู้กันระหว่างพรรคการเมืองแบบเดิมที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประชาชนกับพรรคการเมืองแห่งอนาคตที่ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคนั่นเองครับ ค่ะ